การณ์แบบนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวดีของคนมีน้ำใจมาฝากกันด้วยนะคะ
เตรียมอมยิ้มไปกับเรื่องนี้กับชิสามาแชร์
เรื่องนี้ค่ะชาวโซเชียลพากันแห่ชื่นชมเจ้าของอูวัยสามสิบห้าปีคนนี้
เขาทำอะไรล่ะคะเขาถือว่าเป็นคนใจบุญคนหนึ่งที่ช่วยเหลือซ่อมรถกู้ภัย
ไปฟังเสียงเจ้าของโพสต์กันหน่อยดีกว่าค่ะ
อยากฝากถึงพี่น้องกู้ภัยนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าจะหน่วยงานไหนนะครับ ขอที่เป็นกู้ภัยนะครับ เป็นอาสาจริงๆนะครับ ไม่เอาเป็นของหน่วยงานรัฐนะครับ ถ้ารถเสียรถพังนะครับ ไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ โทรมาหาผมได้เลยนะครับ ผมยินดีนะครับ ที่จะช่วยเหลือหรือเข้ามาที่อู่ได้เลยนะครับ เข้ามานะครับ
ผมซ่อมให้ฟรีนะครับ ไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ขอให้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม หรือเป็นส่วนหนึ่งของอาสากู้ภัยก็ได้ครับผม

นี่ประกาศตัวแบบนี้ก็มีคนเข้ามาชื่นชมมากมายแล้วไม่แค่นั้นมีคนมาขอความช่วยเหลือด้วย
คือเดินทางมาจากปลาจีนนะคะเขาก็ซ่อมให้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ใจบุญแบบนี้ทีมงานของเราก็เลยเดินทางไปที่อู่นะคะ
ไปพบกับคุณสารวุฒิแก้วภูลศรีเจ้าของอู่คนนี้แหละ
กำลังเปลี่ยนยางสี่เส้นให้กับอาสาอยู่พอดีเลยค่ะเธอก็เล่า

สาเหตุที่ออกมาช่วยเหลือเนี่ยเพราะว่า
เกิดจากการที่ตัวเองไปเจอคลิปคลิปหนึ่ง
มีอาสากู้ภัยหน่วยงานหนึ่งโพสต์ไปส่งผู้ป่วยฟรี

ไม่มีที่ไหนรับซ่อมเพราะกลัวว่าจะติดเชื้อโควิดไงคะ
เขาก็เห็นใจไงสงสารมากเลย
ก็เลยรู้สึกหดหู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำยังไงดีเวลาที่คนเดือดร้อนเขาเองก็

ก็เลยเป็นไอเดียในการมาซ่อมฟรีให้กับรถกู้ภัยแบบนี้นะคะ
เป็นเรื่องราวที่ทำให้เราได้ยิ้มได้แล้วก็มีกำลังใจนะคะ
ว่าในทุกสถานการณ์เนี่ย
ยังมีน้ำใจดีแบบนี้แบ่งปันให้กันและกัน
ถ้าใครอยากจะสนับสนุนให้กำลังใจหรือขอความช่วยเหลือ
ช่างหนึ่งก็โทรไปได้เราให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้ตรงนี้นะคะ
เรื่องราวดีแบบนี้ก็ขอชื่นชมแล้วก็ขอแชร์ไว้ด้วยค่ะ ครับ